คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูงานงานหนึ่ง
ถ้าเกิดว่าใครวางแผนนะคะที่อยากจะซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเฟอร์นิเจอร์
ว่าอุปกรณ์ตกแต่งบ้านต่างนะคะ
ในราคาที่สบายกระเป๋ามากแนะนำเลยให้ไปที่
งานโฮมโปรดแฟร์สองพันสิบเจ็ดนะคะ
บรรยากาศนี้จัดขึ้นแบบตลาดน้ำใจกลางเมืองเลยด้วย
ติดตามกันได้จากรายงานค่ะ พื้นที่กว่า สองหมื่นเจ็ดพัน ตารางเมตร บริษัท Home Product Center หรือ Home Pro ยกทัพเครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์ตกแต่งบ้าน เฟอร์นิเจอร์ อุปกรณ์ตกแต่งสวน พร้อมแบรนด์ที่วางขายเฉพาะที่ Home Pro อย่าง Kokoru เอช แอล เอส และสินค้าอีกมากมายที่ตอบโจทย์คนรักบ้าน เรียกว่าครบเครื่องเรื่องบ้านจาก Home Pro พร้อมรับส่วนลด
และสมาชิกโฮมการ์ดได้รับสิทธิพิเศษ
สำหรับคูปองส่วนลดสินค้ากว่า ห้าสิบ รายการ
อย่างสินค้ากลุ่มภาพที่นอนสินค้าปรับปรุง
ต่อเติมบ้าน สินค้าเอาท์ดอร์และสิทธิพิเศษอีกมากมาย
งานนี้จัดพื้นที่ให้คนรักบ้านได้ช็อปกินบิน
ที่ยวในบรรยากาศตลาดน้ำกลางเมืองแบบไทยๆให้ได้ถ่ายรูปย้อนวันวานเป็นที่ระลึก
และสนุกสนานในการช้อปปิ้ง ชิมทั้งอาหารคาวและหวาน บากิมไข่เต่าสูตรโบราณ
เพิ่มทีเด็ดเป็นเนื้อทุเรียนถ้วยละ ห้าสิบ บาท ข้าวมธุปายาสหาทานยาก
แต่รสชาติล้ำอร่อย ส้มตำปูทาราบะ ปูตัวใหญ่ๆ สีสดน่ารับประทาน
และผัดไทยกุ้งล็อบสเตอร์ที่ให้มาแบบหนึ่งตัวเต็ม
ในราคาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท จากราคาปกติ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ถือเป็นไฮไลท์ที่เสิร์ฟเฉพาะในงานเท่านั้น
แล้วไปบินฟรีกับแอร์เอเชียและแพ็คเกจท่องเที่ยวในราคาสุดคุ้ม
พิเศษจากบัตรเครดิตโฮมโปรวีซ่าแพลตินัม
นับเป็นแหล่งรวมความต้องการเรื่องบ้านสำหรับทุกคนในครอบครัว
งานโฮมโปรแฟร์ช็อปกินบินเที่ยวที่เดียวจบครบและคุ้มแบบนี้นะคะ
สามารถมากันได้ค่ะที่เมืองทองธานีฮอลล์ ห้าถึงแปด จนถึงวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนี้ค่ะ
เกมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน